ดูหน่อยค่ะหนุ่มน้อยคนนี้อายุแค่สิบหกปีเท่านั้น
แต่ว่าเขาสู้ชีวิตเหลือเกินค่ะหลังจากเลิกเรียนมานะ
ก็ดูสิมาช่วยแม่เขาขายโรตีคุณสืบสกุล
เอาข่าวนี้มาเล่าเผื่อคุณผู้ชมอยากจะไปอุดหนุนนะคะ
ซึ่งคุณแม่เขาป่วยเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาว
แล้วลูกกระตันยูจริงเรียนด้วยแล้วก็มาช่วยแม่ทำงานด้วย
คือมีคนเขาไปซื้อโรตีแล้วเขาก็เอ๊ะทำไมลูกมาขายแทนแม่
ก็เลยถาม หนูเอ้ยแม่ไปไหนอะน้องบอกว่าแม่ขายไม่ได้แล้วครับครับ
แม่ผมเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวผมก็ต้องขายแทนแม่
นี่ฮะพอโพสต์ไปโอ้โหคนสนใจเรื่องนี้เยอะนะ
ใช่ค่ะเพราะว่ามีคนเข้าไปอุดหนุนนะ
ก็อุดหนุนกันได้ตั้งแต่ห้าโมงเย็นจนถึงสี่ทุ่ม
ร้านอยู่ที่ถนนการุณราชนะคะตรงข้ามโรงเรียนเทศบาล
ที่เขตเทศบาลนครสุราธานี
ใช่ค่ะแล้วนักข่าวของเราก็เลยไปที่ร้านนี้ค่ะ
เพราะเห็นโพสต์แล้วอยากที่จะไปช่วยไง
ไปเจอน้องน้องอาเจจามันมูฮัมหมัดนะคะ

น้องน่ะนะกำลังอุ้ยตีโรตีทำแป้งโรตีขายอยู่เลย
แล้วก็เล่าให้กับนักข่าวฟังด้วยบอกแม่ผมขายโรตีมาห้าปีแล้วครับ
แต่ว่าปีที่แล้วเดือนตุลาแม่ตรวจว่าเป็นมะเร็งเม็ดเลือด
ผมก็เลยมาขายแทนแม่นี่ผมขายมาได้เนี่ยประมาณห้าหกเดือนแล้วแหละ
ช่วงหลังเลิกเรียนนะผมก็มาขายโรตีวันหนึ่งเนี่ยได้ประมาณ
นี่คือเงินทั้งหมดที่ได้นะแต่ถ้าเกิดหักต้นทุนไปแล้ว
กำไรวันหนึ่งก็สามร้อยบาทเอาเงินตรงนี้ค่ะมาเป็นค่าใช้จ่ายในบ้าน
แล้วเขาอยู่กันตั้งหกคนค่าเช่าบ้านเดือนหนึ่งก็สามพันห้าแล้วอะ
ถามว่าพ่อล่ะพ่อเป็นยังไงบ้างน้องบอกว่าพ่อกระดูกทับเส้นประสาท
ก็ทำงานไม่ได้ทีนี้น้องกับตัวพี่ชายเนี่ยก็เลยแยกกันขายคนละร้าน

ใช่ค่ะลองฟังเสียงน้องหน่อยนะคะ
เนี่ยคุณผู้ชมคิดดูสิแล้วก็มีคนใจบุญที่ตามข่าวน้องเนี่ยนะคะ
ก็ให้น้องมาเช่าหน้าร้านที่ตั้งรถเข็นขายโรตี
บอกว่าน้องน้องมาขายหน้าร้านพี่ไม่ต้องจ่ายค่าเช่าเลยนะ

คือเนี่ยอันนี้เป็นเจ้าของร้านผู้ใจดีที่ให้น้องมาขายโรตีด้านหน้า
โดยไม่เก็บค่าเช่าเลยคุณรัฐานะคะเจ้าของร้านครัวต้นโพ
อันนี้ก็เป็นคนใจบุญอีกคนนึงที่ก็อยากจะช่วยเหลือน้อง
ใครอยากอุดหนุนก็แวะไปได้เหมือนกันนะคะ